ไม่มีรู้สึกว่ามันครอบคลุมเยอะพอสมควรไปเยี่ยมโรงพยาบาลก็เห็นปัญหาของรพสต.
พอเราคิดว่าโอเคมีปัญหาไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพกายมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจิต
ทำยังไงให้ป้องกันมากขึ้น แรงงานแพทย์ร้อยชั่วโมงต่อต่อต่ออาทิตย์เป็นเรื่องจริง
ไม่ใช่เรื่องที่แค่เขามายื่นหนังสือในสภาที่เราเห็นบนกระดาษเราเห็นกับตามากขึ้น
ก็รู้สึกว่าปัญหาก็คือ
ช้าเกินไปน้อยเกินไปสายเกินไป
กับการที่จะทำให้นโยบายของเรามันเกิดผลกระทบได้จริง
ผลกระทบที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่
ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการในการบริหารจัดการในช่วง

มันจะสามารถทำได้ยังไงบ้างเปลี่ยนงบประมาณยังไงได้บ้าง

แบ่งเป็นสองแบบนะคะคือที่คุณทิมบอกว่า
ได้ข้อมูลเนี่ยคือการลงพื้นที่เองกับการฟังจากสส
หรือว่าทีมงานของพักที่ไปเก็บข้อมูล
แล้วก็ลงพื้นที่มาบอกมาประชุมเนี่ย

หรือที่เป็นพี่น้องข้าราชการมาอธิบายให้ฟัง
ก็จะได้ข้อมูลที่ย่อยหน่อย

มันก็สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นจริง

นายกคนต่อไปแต่ต้องตั้งคำถามให้ได้

มันคือพรบช่วงไหนทำไมอยู่ดีถึงมีการเปลี่ยน

ทำไมงบประมาณถึงได้น้อยจังพอเราตั้งคำถาม

มันจะทำให้สามารถที่จะ
รวมคนเข้ามาช่วย

พอถามออกมาปุ๊บทีมงานพรรคก็จะช่วยกัน

ลงพื้นที่จริงแต่ว่าในขณะเดียวกัน
ถ้าลงพื้นที่แล้วไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลย

แต่ด้วยความที่มีการทำการบ้านก่อนลงพื้นที่
เตรียมดูข้อมูลก่อนแล้วก็พอไปพูดเห็นหน้าจริง
จะได้รู้ว่าอ๋อจริงแล้วมันก็มีปีศาจในรายละเอียดอยู่

บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี
หก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้
ชมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว
และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง
ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก
อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไป